มาดูเรื่องของทหารผ่านศึกถือว่าเป็นบุคลากรอันทรงคุณค่านะคะ

ล่าสุดก็มีโครงการในการฝึกอาชีพทหารผ่านศึกของศูนย์ฝึกพระราชทาน
ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
เพื่อจะถือว่าเป็นการส่งเสริมทักษะทางด้านอาชีพให้กับเหล่าทหารกล้า เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ เราไปติดตาม
รายงานกันค่ะ พระแม่ธรณีบีบมวยผมในรูปแบบศิลปะประดิษฐ์ไทยโอชิเอะ
คือหนึ่งในผลงานของสิบตรีบุญปลูกถือคุณทศ
อดีตทหารผ่านศึกวัย สี่สิบเก้า ปีที่ปลดประจำการ
หลังได้รับบาดเจ็บระหว่างการปฏิบัติหน้าที่รั้วของชาติ
จนร่างกายพิการในปี สองพันห้าร้อย
ขาซ้ายถูกสะเก็ดลูกปืนจากฝั่งทหารประเทศเพื่อนบ้าน
ได้รับบาดเจ็บขณะเดินลาดตระเวนบริเวณเขตพื้นที่
เสม็ดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ก่อนจะถูกตัดขา
เนื่องจากแผลติดเชื้อรุนแรง
สิบตรีบุญปลูกยอมรับว่าร่างกายที่พิการ
ส่งผลต่อชีวิตที่เปลี่ยนไป
หลายครั้งที่ท้อแท้เพราะถูกคนรักตีจาก
และไม่สามารถหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้
แต่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปธรรม

พร้อมให้การส่งเสริมฝึกทักษะความรู้ด้านต่าง
เพื่อเป็นพื้นฐานการประกอบอาชีพเลี้ยงปากท้อง
ผลงานยังนำมาซึ่งความภาคภูมิใจในตัวเอง
ผลักดันให้อดีตทหารผ่านศึกคนนี้
มีกำลังใจกลับมาต่อสู้ชีวิตใหม่อีกครั้ง
ศิลปะนี่คืองานงานพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะก็ซึ่ง พักรักษาตัวอยู่ใน
โรงพยาบาลเนี่ยมันต้องทำหาอะไรทำทุกอย่างถ้าไม่ทำแล้วมันจะเครียดนะ มันจะเครียดทำให้เราเครียด บางคนหลายคนเลยแหละฆ่าตัวตายบรรเทาความรู้สึกออกไปคือจิตใจเราคือ งานที่เราทำเราต้อง
ด้วย เป็นซึ่งเป็นงานพระราชทานนี้เนี่ยซึ่งไม่มีที่ที่จะ หาไม่ได้อีกแล้ว นอกจากนี้ที่ศูนย์ฝึกอาชีพของโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ยังส่งเสริมการสอนแกะสลักไม้วิจิตศิลป์
ให้แก่เหล่าทหารผ่านศึกผู้พิการ
ทักษะความประนีตและความคิดสร้างสรรค์
กิจกรรมทั้งหมดคือส่วนหนึ่งของการรักษาเยียวยาสภาพร่างกาย
และจิตใจของเหล่าทหารผ่านศึก
ซึ่งต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
หลังพวกเขาเสียสละความสุขส่วนตัว
เพื่อปกป้องประเทศชาติอย่างกล้าหาญในสมรภูมิรบ
ได้รับบาดเจ็บสูญเสียอวัยวะ

เพื่อความสงบสุขของคนในชาติ
ซึ่งการรักษาร่างกายภายนอก
ควบคู่กับการฟื้นฟูสภาพจิตใจภายใน
ผมก็ตอนที่โดน คือเราสละชีพเพื่อชาติ ตายคือตาย ผมลูกกำพร้าไม่มีพ่อแม่ไม่ตายหมด คือไปสละชีพเพื่อชาติ ไปเพื่อประเทศชาติไปเพื่อในหลวงเพื่อประชาชน และตัวกับผม ครอบครัว
ภูมิใจผมก็ไม่ไม่ไม่ไม่ได้เสียใจอะไรภูมิใจ ขาขาดแต่แต่ใจผมไม่ขาด
ผลงานศิลปะที่สวยงามมีความเป็นเอกลักษณ์
ฝีมือของเหล่าทหารกล้า
ได้รับการเผยแพร่จนเป็นที่รู้จักและยอมรับ
สร้างรายได้ให้แก่ทหารผ่านศึกผู้พิการอีกทางหนึ่ง
นอกจากนี้ในรัชสมัยของแผ่นดินรัชกาลที่
เก้า ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ให้เข้าเฝ้าน้อมกล้าวถวายผลงานฝีมือทหารผ่านศึกพิการ
ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพันศาเป็นประจำทุกปี
ซึ่งยังความปลาปลื้มมาสู่เหล่าทหารผ่านศึกผู้พิการทุกพลภาพเป็นอย่างยิ่ง
วรชิตวงทองถ่ายภาพ นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน